ไปดูของแปลกอีกอย่างหนึ่งดีกว่าที่ชัยภูมิ

แต่ลายมันเป็นปลาไหลเหมือนลายงูเหลือมไหมอะ
ใช่เลยอะใช่ไหม เออถ้าดูแว๊บนึกว่างูนะ

นี่คือปลาไหล่สีทองลายงูเหลือมนะคะ
ความยาวก็ประมาณครึ่งเมตรได้

ในพื้นที่โนนหมาวออำเภอบ้านเข้าจังหวัดชายภูมิ
คุณเอโร่เหนียวจันทึกเจ้าของบ้านนะ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะเขาเอาลัน
ก็คือเป็นเครื่องมือดักปลาไหลนะ
วางดักปลาไหลอยู่ภายในหนองน้ำ
แล้วปรากฏว่าได้ปลาไหล่ตัวนี้มาได้มาตัวเดียวตัวอื่นไม่ได้เลย
ปลาไหลธรรมดาไม่มีติดมาเลยมีเจ้าตัวนี้ตัวเดียว
เขาก็เลยเชื่อว่า นี่แหละน่าจะเป็นปลาไหลนำโชค

แล้วคุณดูจากการสังเกตเนี่ยตรงคอของปลาไหล่มันมีจุดดำ
เขาบอกมันมีจุดดำที่มันคดเคี้ยวงอคล้าย

เอ้า เออฮะ ถ้าพูดแบบนั้นก็คิดตามนั้นเลยอะ เออดูได้เหมือนกัน

เฮ้ยคุณสังเกตดีๆน้องใบตอง
นี่เห็นไหมมันมีลวดลายที่ไม่ธรรมดา

ไปดูกันเอาเองแล้วกันนะคะคุณผู้ชม

เพราะเขาคิดว่าเวลาเจออะไรแปลกก็มักจะมาให้โชคให้ลาภ
แต่ไม่มีใครยืนยันว่าจะได้โชคได้ลาบตามที่บอกหรือเปล่า
อะแล้วแต่ตาดีได้ตาไร้เสียนะกันเนอะ